คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรื่องความสู้สุดใจของดาราสาวคนนี้
เวลาเล่าข่าวนี้ต้องอินเนอร์เหมือนนางเลย
คุณแจ๊กกี้ชาคลินเหมือนค่ะ

แม่น้องบองคือแซ่บมากจริงคุณผู้ชมที่มาร้องเพลงสดไงคะ
ครั้งแรกในโลกนะคะกับเพลงกี่
รอบก็ได้นี่มาโชว์ปั๊วปังกระมังหม้อหายโดยเฉพาะแดนเซอร์ด้านหลัง

คืออย่างนี้ เออคุณผู้ชมค่ะนางบอกว่านางเป็นนักแสดงสาวสู้ชีวิตค่ะ
สู้ทุกอย่างค่ะคือเต้นเนี่ยเต้นไม่ได้ก็ไปฝึกมาค่ะ
ร้องไม่ได้ก็แบบว่าก็คือพยายามพัฒนาทุกอย่างค่ะ
รวมไปถึงเรื่องละครด้วยนะคะในเรื่องนี้เธอต้องเล่า

ก็เลยเวลาเจอพี่แจ๊กกะรีนจ่อไมค์ถามนะคะ
สาวเหนือค่ะจะมาพูดอีสานได้ยังไงค่ะ
เธอบอกว่าโอ้โหพี่มันก็ยากค่ะแต่หนูบ่ย่านค่ะ

หนูก็ฝึกนี่แหละค่ะก็ท่องจำจากคนในกองทงกอง
ถ่ายแบบไม่ถนัดนะคะ เพี้ยนนิดเดียวก็ฝึกพูดใหม่แบบนั้นค่ะอาศัย
ความช่วยเหลือจากพี่ๆเลือดอีสานในกองนั่นแหละค่ะ เราเป็นคนเหนือ ว่าวภาษาอีสานได้เนื้อก็คือภาษาอีสานทั้งหมดเลย อืม ค่ะ ใช่เว้าบ่ได้เลยสัว เว้าบ่ได้เลยสัว ว่าว่าว่าไม่เป็นเลยอะก็จะ เป็นแบบ การฝึกฝนในส่วนของให้คนในกองช่วยสอน ให้แบบว่าอัดเสียงมาแล้วก็ส่ง ให้เราล่วงหน้าเราก็จะรับค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า แบบนั้นเลย
รื่องนี้มีแจ็คกี้มากกว่าหนึ่งแจ็คกี้แน่นอน เลิศแล้วก็รับบทเป็นกระเทย ไม่ รับบทคือยังไงนะใครใครเป็นใครยังไงนะ คืออะอุ้ยไม่อยากจะพูดเลยแบบเพื่อนแบบเฮ้ย ยังไม่ใจพูดก็ได้ พูดก็ได้เป็นเล่นละครเรื่องนี้นิดนึงรับเชิญนะคะก็รับเชิญบทยากยาก ว่าเห็นทั้งหน้าเลย ก็แบบบทบทเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน โอเคงั้นไม่เป็นไรไม่ต้อง ได้เห็นหูซ้ายหรือหูขวา
ติดตามสองแจ๊กกี้เลยล่ะค่ะ